ทนเวลาที่ฝนพรำ
อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง
มากับพี่ซันนี่ด้วยค่ะ แล้วดูไม่เล่นกับ
สวัสดีค่ะ

หลายคนบอกว่าทำไมต้องขับรถมันก็เหมือนรายการอื่น

อะอะ ค่ะ

เท้าความไปตอนเด็กเคยอ้วนใช่ไหมคะ?

ชายแล้วก็เป็นตุ๊ด เก่งนะ ค่ะ

ตั้งแต่เด็กเนี่ยผมจะผอมเหมือนคนเป็นโรคเหมือนกันนะพี่

มันก็ต้องหาวิธีที่ทำให้ตัวใหญ่

อ้วนครับผมมีช่วงเหมือนคล้ายๆพี่ซันอะผอมอ้วน

ผมเป็นคนชอบชอบชอบกินของหวานมากนะครับ จริงเหรอ

นี่ขนาดขนาดกินข้าวอยู่ยังกินหวานด้วย

แต่ทำไมทุกคนชอบแกล้งน้องสกาย

พี่ซันนี่คือเป็นรุ่นพี่สุดในนาดาวปะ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

ที่ดีแล้ว มันก็ไม่ต้องกังวลอะไรครับ เพราะเราจริงใจ
เราไม่ได้เจตนาร้ายกับใคร ครับอืม
ผม เฮ้ยมองอะไรวะ โทษโทษโทษโทษ พี่แบงค์เห็นด้วยไหม เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เห็นด้วยไหมคะน้องแบงค์กับน้องสกาย เห็นด้วยว่าอะไรครับ ดีดีดี ดีดี เนี่ยมันไม่ฟัง ไม่แต่เห็นด้วยพี่ซันนะเพราะว่าคือคนเราถ้าเกิดว่ามีมารยาทรู้กาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นก็โอเคแล้วนะ ค่ะแต่ว่าแบบบางคนมองว่าหยาบคายอะค่ะพี่ซัน ทำไมเขาถึงมองว่า
หยาบคายนะครับก็ผมไม่ได้หยาบคายครับ

เขาจะไม่พูดคำนี้ เฮ้ยมองอะไรวะ ไม่ได้มองหน้าพี่ซันมุมนี้หล่อจังเลยอะ ตั้งนานแล้วนะฮะเพิ่งรู้เหรอ
เจอตั้งแต่ยังไม่เป็นตุ๊ดเต็มตัวเลยค่ะ

นี่นะคะ ต้องใช้ปางห้ามญาติใส่เขากัน
ฉันจะต้องเคลียร์ยังไง ขอไปก่อนได้ไหมคะ?

ขอไปหน่อยได้ไหมคะ
มันเกลียดตูดปะวะ ไม่น่าเล่นกับเราดูจากหน้าแล้ว ดู

มันอยู่มันช่วงเวลานั้นเราก็ชอบมันทุกเรื่อง

รู้สึกว่าตอนนี้เราแบบเป็นนุ่มโตเฟี้ยวฟ้าว

ทำไมน้องสกายยังไม่มีแฟนนะคะงงมากเลยอะ

ไม่โดนทิ้งครับผมไม่เคยมีการทิ้งกันเกิดขึ้น

พี่แบงค์เขารอดตัวไปแล้วเขาลอยตัวไปแล้ว

พี่ แต่พอมานอนร้องไห้ฟูมฟายก็ได้

พี่ตาลก็ยังไม่มีแฟนใช่ไหมคะ?

แล้วสกายเมื่อไหร่จะมี

ปิดท้ายหน่อย รักติดไซเรนมันฮิตมากเลย ครับ

รักสุดใจ อ่านายฉุกเฉินครับ ค่ะ

ลงไปเต้นเหรอครับ เต้น นานานาโน นา
แจ๊กกะลีนก็มาส่งถึงที่แล้วนะคะก็ฝาก ครับผม ที่เดิม

นี่ก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับละครชื่อว่า รักฉุดใจนายฉุ

พี่สันนี่พระเอกกี่ร้อยล้านเนี่ยอยากรู้

แล้วก็ท้ายที่สุดเราก็ต้องขอบคุณทั้งสามหนุ่มมากเลยนะคะ

ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ